สวัสดีครับ ผมพูดมาเสมอไงว่าเดี๋ยวนี้
สื่อคือผู้ชี้นำวาระของสังคม ไม่เฉพาะสื่อหลักหรอก
สื่อออนไลน์นี่แหละ ที่จะเป็นผู้ชี้นำให้สังคมสนใจเรื่องอะไร
หรือไม่สนใจเรื่องอะไร อะไรเป็นเรื่องใหญ่อะไรเป็นเรื่องเล็ก
อยู่ตรงนี้ทั้งนั้นแหละครับ ท่านดูเรื่องน้ำท่วมสิครับ
ที่จริงเนี่ยน้ำท่วมมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ
แต่ว่าข่าวที่รายงานกันในหนังสือพิมพ์ ในโทรทัศน์เนี่ย
ไม่กระชากใจคน เพราะว่า ไม่ได้มีทีมข่าวลงไปเจาะในพื้นที่ภาคสนาม
ปรากฏว่าเมื่อช่วง สี่ห้า วันที่ผ่านมา ทีมข่าวทุกสถานีเขาลงพื้นที่
แล้วเขาก็ไปถ่ายให้เห็นความเสียหายว่าน้ำท่วมมันมากน้อยแค่ไหน
ไปถ่ายทอดสดกันหลายช่องเลยครับ ส่งมาในช่วงเวลาข่าว
ข่าวเช้าข่าวเที่ยงข่าวบ่ายข่าวเย็นข่าวดึก
โอ้โหภาพที่เราได้เห็น เราก็ตกใจว่าขนาดนั้นเฉลอ
บางแห่งนี่ มิดไปถึงหลังคาเนี่ยอย่างที่เห็นในจอเนี่ย
มีเยอะนะครับที่อยู่ในสภาพอย่างนี้ เรานึกไม่ถึงอะ
คือถ้าไม่ได้เห็นภาพ ถ่ายทอดสดมา อย่างนี้เนี่ย
นึกภาพไม่ออก อ่านแต่หนังสือพิมพ์ก็นึกภาพไม่ออก
ฟังแต่รายงานข่าวไปเฉยก็นึกภาพไม่ออกต้องไปเห็นของจริงอย่างนี้
คนถึงก็ตื่นเต้น มีคำถามช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีคำถามเยอะว่าเอ๊ะ รัฐบาลจะเอายังไง
ยังไม่ได้ยินเสียงว่ารัฐบาลประกาศให้ ไปร่วมมือกันบริจาค
เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมายังไม่เห็นองค์กรหน่วยงานไหน
โผล่ออกมาบอกว่าจะรับบริจาค เขาอาจจะรอดูท่าทีรัฐบาล
ถ้าท่าทีรัฐบาลยังไม่ขยับ องค์กรอื่นก็ยังเฉยๆกันอยู่
หรือคิดว่า เอ๊ะ รัฐบาลคงจัดสรรงบประมาณไว้เยียวยาเพียงพอแล้วมั้ง
ไม่ต้องไปรบกวนให้ใครเข้ามาบริจาคในช่วงระยะเวลาที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแบบนี้
เราก็คิดกันสารพัดนะครับแต่ว่าในที่สุด
อย่างที่คุณบุ๊คบอกค่ำนี้ ตั้งแต่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปช่องเก้าอสมท
จะเปิดรับบริจาคจัดรายการพิเศษนายกและคอรมอ จะไปรับโทรศัพท์เอง
นายกเองนั้นเมื่อวานนี้ก็อารมณ์เสียเมื่อถูกถามเรื่องนี้เยอะ
จะไปเกี่ยวกับเรื่องของบินบรรลือฤทธิ์หรือไม่ไม่ทราบ
แต่ว่าปรากฏการณ์ของบินบรรลือฤทธิ์น่าสนใจครับ
คล้ายๆกับปรากฏการณ์ของตูนบอดี้สแลม เหตุผลหลักมีเรื่องเดียว
ทำไมเมื่อบินบรรลือฤทธิ์ ไปเห็นภาพ แล้ว เขาก็สะอื้นในหัวอก
แล้วเขาก็จะบอกว่าเขามีเงินไม่มากแต่เขาจะควัก เงินหนึ่งล้านบาท
ช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้
แล้วใครจะร่วมสมทบเข้ามาเขาก็คิดในใจว่าได้สักห้าล้าน ก็ดีแล้ว
ล่าสุดที่คุณน้ำแข็งบอก สองร้อยสี่สิบห้าล้านแล้วครับ
เมื่อวานตอนเย็นยังร้อยสี่สิบอยู่เลย ผ่านไปคืนนึงสองร้อยสี่สิบห้าแล้วแล้ว
นี่แปลว่าอะไร แปลว่า คนเขามีความเชื่อถือ ศรัทธาและมั่นใจในตัวของคุณบิน
คนเราจะบริจาคผ่านใคร หรือให้อะไรเนี่ย
ความเชื่อถือความศรัทธาต้องมาก่อน
เราต้องเชื่อมั่นในตัวเขาก่อน เราต้องศรัทธาในตัวก่อน
พระดังๆ ที่คนไปบริจาคกันมากมายอย่างหลวงพ่อคูณหลวงตามหาบัวสมัยก่อนเนี่ย
ก็เพราะว่าคนเชื่อถือศรัทธา
เวลาโรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลที่ไหนไหนประกาศจะ รับบริจาค
คนบริจาคกันเยอะแยะเพราะอะไร
ก็เพราะคนเชื่อถือคนเขาศรัทธาคนเขาเชื่อมั่น
ฉะนั้นสถานะของบินบรรลือฤทธิ์ผมที่ว่าที่เขาทำมาเนี่ย
เขาได้รับความเชื่อถือว่าคนนี้ไม่หล่อแหละไว้ใจได้
บริจาคเงินผ่านเข้าไปเถอะ ถึงมือแน่นอน
ฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้เขาเชื่อว่า เงินจะถึงมือผู้เดือดร้อน
เขาเชื่อว่าเงินจะไม่ถูกเบียดบัง
เขาเชื่อว่าบินบริหารจัดการได้แล้วก็เร็ว
ข้อได้เปรียบของบินก็คือว่าเขาเป็นภาคเอกชน
เขารับเงินจากชาวบ้านมา เขาจะตัดสินใจให้ครอบครัวละเท่าไหร่
เขาจัดการเองได้ไม่ต้องไปดูกำหนดกฎเกณฑ์ของสำนักนายก
ไม่ดูกำหนดกฎเกณฑ์ของกระทรวงคลัง
ไม่ดูต้องดูกำหนดกฎเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางว่าเป็นยังไง
เสียหายมากเสียหายน้อยเสียหายน้อยได้เท่าไหร่เสียหายมากได้เท่าไหร่
ไม่เกี่ยว เขาจ่ายเงินไปตามสิ่งที่เขาเห็น
ฉะนั้นความคล่องตัวก็มีกว่ามากกว่า
อยากให้ราชการ ก็เข้าใจครับราชการเนี่ย ได้เงินมาเนี่ย
ไปรวมกับเงินที่มีงบประมาณมีอยู่แล้วเงินกองทุนมีอยู่แล้ว
เวลาจะจ่ายเงิน ราชการเขาต้องมีระบบระเบียบ
เขาต้องมีที่มาที่ไป ต้องมีคนไปสำรวจ ว่ามีเสียหายกี่หลัง
เสียหายมากกี่หลังเสียหายปานกลางกี่หลังเสียหายน้อยกี่หลัง
แล้วก็มาดูหลักเกณฑ์ว่าเออเสียหายมากเนี่ย จ่ายเท่าไหร่
เสียหายปานกลางจ่ายเท่าไหร่เสียหายน้อยจ่ายเท่าไหร่
ที่มีปัญหาทุกครั้งก็คือว่าการสำรวจมันบูดเบี้ยว
การสำรวจเนี่ยบางทีเห็นแก่หน้ากันเห็นแก่ แก่คนรู้จักกัน
ผลออกมาก็คือบ้านที่เสียหายน้อยได้เงินมาก
บ้านที่เสียหายมากได้เงินน้อย ก็เป็นอย่างนี้
ฉะนั้นประเด็นนี้ รัฐบาลจะเสียเปรียบกว่าภาคเอกชน

แต่เป็นเงินก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเป็นข้าวของ
กระบวนการที่เรายังแก้ไขไม่ได้ก็คือว่าเราส่งไปจังหวัด
จังหวัดเอาไปเก็บไว้พักหนึ่งจังหวัดส่งไปที่อำเภอ
อำเภอเก็บไว้พักหนึ่งส่งไปที่กำนัน
กำนันส่งไปที่ผู้ใหญ่บ้าน ไม่รู้ตั้งกี่ทอด
กว่าของจะถึงมือ คนเลิกเดือดร้อนไปแล้ว
ข้าวของบางอย่างเสียหาย ของดีๆบางทีก็ คนที่เกี่ยวข้องเลือกออกไปก่อน
หยิบฉวยกันไปเป็นอย่างนี้มาแล้วหลายครั้ง
อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าปวดหัวของภาคราชการ
แต่ว่าคราวนี้ต้องคอยดูว่าจะกำชับกันยังไง
สุดท้าย เรื่องของช่วงช่วงหน่อยครับ
มันเป็นไปได้ยังไงครับเรื่องของช่วงช่วง อยู่ดีๆก็มาตายเสียง่าย
ที่จริงเรื่องของช่วงช่วง เรื่องของอะไรอะลินปิงลินหุ้ยเนี่ย
สังคมไทยเคยให้ความนิยมชมชอบถึงขนาดบางช่วงเนี่ย
สถานีโทรทัศน์บางแห่งที่เป็นเคเบิ้ล
เนี่ย เอากล้องไปจ่อติดไว้แล้วเปิดกันให้ดูยี่สิบสี่ชั่วโมง

อยากดูช่วงช่วงอยากดูลินปิงลินหุ้ย เปิดได้เลย

แล้วอยู่ขึ้นมา มันเป็นอะไรครับ
ที่จริงเนี่ย ความสำคัญของช่วงช่วงเนี่ย
ถ้าจะเป็นอะไรขึ้นมาคนไทยจะได้รู้ต้องรู้ตั้งแต่เริ่มมีอาการเจ็บป่วย
หมอเข้าไปดูแล้วก็ได้เห็นวิวัฒนาการของการรักษาดูแล

มันน่าจะมีช็อตแบบนั้นก่อนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อยู่ขึ้นมาประกาศเปรี้ยง ช่วงช่วงตายแล้ว
แล้วก็มีเหตุผลว่า อะไรไปติดอยู่ตรงคอตรงกระเพาะอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องใหญ่ที่องค์การ สวนสัตว์ที่เชียงใหม่ ต้องตอบคำถามนะครับ
ความสำคัญช่วงช่วงลินหุ้ยลินปิงเนี่ย
สังคมไทยก็รู้อยู่กับเต็มอกว่าเป็นยังไง
แล้วอยู่ขึ้นมา ดูแลกันยังไงครับ
ไม่มีข่าววี่แววเลยว่า เริ่มป่วยเริ่มมีปัญหาเริ่มนั่นเริ่มนี่
อยู่อยู่ขึ้นมาเปรี้ยงเลยตายแล้ว ตายแล้ว
อันนี้สังคม ถามหากันเยอะ แล้วจะเป็นเรื่องใหญ่
เตรียมคำตอบกันไว้ให้ดีเถอะว่าดูแลกันยังไง
ดูแลกันยังไงทำไมสิ่งที่คนเขา เขาถือว่า เป็นสมบัติของเขาอะ
เอาล่ะนี่คือเรื่องที่ผมคิดว่าสังคมไทยจะต้องตามให้ความสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
วันนี้ข่าวยังไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกผมเชื่อว่าพรุ่งนี้มาลืนเนี่ย
ข่าวนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ อ่านี่คือขีดเส้นใต้ เมืองไทยของเที่ยงวันนี้ครับ
บุ๊คน้ำแข็งครับ นะครับเพราะว่าต้องรอด้วยสัตวแพทย์ของจีนก็ต้องมาร่วมตรวจพิสูจน์ด้วยนะฮะอาจารย์ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับขีดเส้นใต้เมืองไทยให้เราฟังสองเรื่องสองราว
เรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็เรื่องของช่วงที่ตายนะครับ